หลังจากเมื่อวานนี้ไปเจอศพของเด็กหญิงวัยสามขวบคนหนึ่ง

อยู่ที่ไร่มันสำปะหลังแถวบ้านที่นครสวรรค์นะฮะ ค่ะ

ชาวโบ้งชาวบ้านญาติของเด็กบอกไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ

สภาพศพมีดินแบบยัดอยู่เต็มปากเลย
บอกว่ามีทั้งที่ปากที่จมูกที่ตาน้อง

วันนี้ตามจับตัวพ่อของเด็กที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ

เขาดูยังไม่ค่อยสติเขาดูเลื่อนลอยเลื่อนลอยหน่อยไหม

ก็เลยทิ้งลูกวางลูกทิ้งเอาไว้
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกมา

น้องเปียโนนะครับเด็กหญิงวัยสามขวบนะครับ

อยู่ที่ไร่มันสำปะหลัง

อยู่ห่างจากบ้านสามร้อยเมตร
สภาพศพก็คือมีดินอุดที่ปากที่จมูก

ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับสามมกราคม

ยืนยันว่าคนที่ทำให้น้องเสียชีวิตคือพ่อแท้ๆของเด็กนะฮะ หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป ตำร
ก็ประสานไปทุกท้องที่แล้วครับทุกผู้ชมครับและนี่ฮะ ตำรวจสพเมืองชนบุรีช่วงเที่ยงวันนี้นี่เอง ได้รับแจ้งจากทาง

ลักษณะคล้ายกับที่เป็นข่าวคนร้ายฆ่าลูกที่นครสวรรค์เลย อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับแล้วก็เจอจริงๆนะฮะ ผู้ชายคนนี้พร้อมกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำ ที่ขี่หนีมาจากนครสวรรค์
ไปได้ตัวเนี่ยตอนที่กำลังเดินออกจากห้องน้ำนะครับ ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก พร้อมกับตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
นายรณชัยวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับ แต่พูดจาวกวกวนๆไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ ดูเหมือนกับ คนยังเมายังหลอนนะครับ
นายรณชัยนี่อ้างว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือเมื่อวานนี้นะครับ เขาได้ยินเสียงคนมาอุ้มลูกไป
เขาก็เลยเดินตามหาลูกก็คือน้องเปียโน แล้วไปเจอว่าลูกสาวเนี่ยวัยสามขวบเนี่ยถูกทิ้งอยู่ที่ป่ามันสำปะหลัง
แล้วตอนนั้นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงแก่ เป็นผีแก่ของผู้หญิง นะ ใช่ ค่ะ ผีผี แก่
มาหลอกเขาเขาก็เลยตกใจ อุ้มลูกมาแล้วนะ ก็เลยทิ้งลูกวางไว้ที่ไร่มันสำปะหลัง ค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีผี มารู้อีกทีก็คือลูกตายแล้ว ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาชลบุรี อืม อืม
ถามว่ามาทำไมถึงชนบุรีรณชัยบอกว่าจะมารับแฟนใหม่ของเขา ฮะคะ
แฟนใหม่อยู่ที่บางแสน แฟนมาฉลองปีใหม่อยู่ที่นี่

นี่ฮะอันนี้เขาให้งานแบบวกวนนะ ตอนนี้ตำรวจที่ชนบุรีนะครับ
จะส่งตัวนายรณชัยกลับไปที่ท้องที่ที่นครสวรรค์ต่อนะครับ
ไม่ได้ลงมือทำผมเจอผีหลอกผมก็วิ่งออกแยกทางกับลูกมาเลยครับ อ่าใช่ต่างคนต่างกระเจิงวิ่งหนีตกใจคนเจอผีครับ ก็เลยเอาลูกวางไว้ตรงนั้นเลย คือเราจะบอกว่าว่าเราไม่ได้อุ้ม

ใช่ครับ ดินดินอยู่ในปากเด็กได้ไงครับ ผมไม่รู้เลยครับ อันนี้ผม
ดิ้นอยู่ ฮะ เรารัก

แต่ที่เล่าเรื่องตอนลูกตายนี่ยิ้มล่าเลยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่ามีอาการทางจิตประสาทอะไรอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า
แต่เนี่ยพูดจาวกวนดูแบบหลอนอย่างนี้ฮะ
คือฟังแล้วมันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันกับเรื่องที่เขาเล่าอะ

ที่ชนบุรีนะฮะที่ตำรวจตามเจอตัวนะครับ
เดี๋ยวจะส่งตัวมาที่นครสวรรค์ คาดว่า ฮะเรารับ
ถึงก็ช่วงกลางดึกวันนี้แหละครับทุกผู้ชมครับ
ก็ต้องมาสอบสวนขยายผลกันต่อ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับที่นครสวรรค์นะครับ
ได้คุยกับคุณย่าของน้องเปียโนนะฮะก็คือแม่ของนายรณชัยผู้ที่ก่อเหตุ
คุณย่าอนงนาฏนะฮะนี่ฮะคุณย่าบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณตีสี่
รณชัยลูกชายเนี่ยมาปลุกนะ ตอนนั้นนอนอยู่กับหลานสาวนะคือเปียโนนะครับ ค่ะ
รณชัยมาบอกแม่ไปดูท่อประปาในห้องน้ำให้หน่อยนะท่อมันแตกช่วยลุกไปดูให้ที
ย่าก็ลุกไปดู ไปถึงไม่เห็นมีท่อประปาอะไรแตกเลย ก็เอะใจแล้วทีนี้ รีบกลับมาดูที่ห้องนอน
พบว่ารณชัยลูกชายเนี่ยอุ้มเปียโนหลานสาววัยสาม
ขวบวิ่งออกไปทางหลังบ้านที่เป็นป่ามันสำปะหลัง คือปกติที่บ้านเขาไม่ค่อยไว้ใจรณชัยเท่าไหร่อยู่แล้วเวลา
อยู่กับลูกก็เลยให้ลูกเนี่ยมาอยู่กับย่าเป็นหลักในห้องนอนนี่ฮะย่าบอกเผลอแป๊บเดียวอุ้มลูกไปเลย ย่าก็วิ่งตามไปนะ อืม
แต่ทางไปไร่มันสำปะหลังเนี่ยมันมืดมากทำให้ย่าสะดุดล้ม พอลุกขึ้นมาได้ย่าบอกตัดสินใจเปลี่ยนใจดีกว่าวิ่งไปหาเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงบอกให้ช่วยตามหาหลานสาวหน่อย
แล้วเขาก็มาช่วยกันตามหาน้องเปียโนแต่มาเจออีกทีก็คือน้องเปียโน นอนเสียชีวิตในร่องดินของไร่มันสำปะหลังไปแล้ว
ในสภาพมีดินอุดอยู่ที่ปากที่จมูกแล้วก็ที่ตาสองข้างด้วย ส่วนนายรณชัย พ่อของเด็กนะฮะขี่จักรยานยนต์
หลบหนีไป คุณย่าบอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะครับสามวันก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงค่ำของเมื่อสามวันก่อน เปียโนหลานสาวเนี่ยชอบพูดบอกหนูเห็นผีหนูเห็นผี
ช่วงค่ำวันเกิดเหตุนะฮะก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับก็บอกเห็นผีอยู่หน้าบ้าน
นี่น้องเปียโนนะฮะสามขวบ กำลังน่ารักเลย
นี่เล่นกับเพื่อนในระแวกบ้านนะฮะน้องเปียโน
เด็กหญิงอายุสามขวบนี่เห็นไหมฮะ น่ารักเหลือเกินตายแล้วนี่ฮะ
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เสียชีวิต
คุณย่าบอกหลานสาวเจอผีอยู่สามวันบอกเห็นผีอยู่สามวัน
เนี่ย จนกระทั่งเช้า มืดเมื่อวานนี้ ก็เกิด เหตุขึ้นไม่กลางเฮ้ยไม่ได้ร้อน
ก่อนที่จะเอาเขานอนคืนนั้นเขาบอกว่าแม่ผีอยู่หน้าบ้านอะ
เขาบอกงั้นเนี่ยเนี่ยผีอยู่ต้นไม้น่ะยืนยิ้มน่ะเขาว่างั้น
ตรงไหนเล่ามันมีตรงไหนย่ามองไม่เห็น
บอกเดี๋ยวจะผีนะเข้ามานะญาติจะเตะเข้าบ้านได้ไง
ผีเข้าบ้านไม่ได้หรอกลูกนั่นน่ะมาแล้วน่ะ น่ากลัวจัง
เขาก็พูดอย่างนี้พูดเขารู้เขาเก่งก็พูดแบบทุกอย่าง

ภาพที่ตำรวจเขาให้ดูเขาขยายให้ดู
คือดินมันก็เต็มที่ปากที่ตาที่จมูก
สันนิษฐานว่าเด็กมันคงร้องแล้วกลัวเขาจับได้
มันก็เลยจับเด็กจับลูกมันนะกดเพราะมันมีร่องรูเท่านี้นะข้างน่ะ

คิดว่ามันคงจับแล้วดินกอกไปเลย
เรื่องที่ว่าน้องเปียโนเห็นผีอะไรอยู่สามวันที่บ้าน

อันนั้นก็คือแล้วแต่เลยค่ะละทิ้งไว้เลย
คือมันมันโหดเยี่ยมมากนะคะกับเด็กสามขวบ

ใกล้หลานอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่ค่อยไว้ใจพฤติกรรม
ที่ลูกชายบอก เห็นมีคนมาอุ้มลูกสาวไปไล่มัน
พอตามไปเจอ แล้วเจอผีก่อนก็เลยวางลูกทิ้งเอาไว้
อีกทีลูกเสียชีวิตแล้วเนี่ย แม่ของนายรณชัยก็คือย่าของน้องเปียโนบอก
ไม่จริงหรอกก็ลูกชายนี่แหละเป็นคนอุ้มหลานสาวออกไปจากบ้าน
แล้วที่ก่อเหตุก็ไม่ใช่เพราะอะไรอะ เพราะเมาอะแหละ
เมาเหล้าดื่มเหล้าฉลองปีใหม่แบบข้ามวันข้ามคืนไม่หลับไม่นอน
แล้วปกตินายรณชัยลูกชายมีอาการทางจิตประสาทอยู่แล้ว
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลาดยาว แล้วก็ชอบเสพกัญชา
เคี้ยวใบกระท่อม สูบยาเส้นอย่างหนักอีก
มันก็เลยหลายอย่างเหลือเกิน แม่ของน้องเปียโนนะครับ
อดีตภรรยาของนายรณชัยบอกว่าเธอกับนายรณชัยเนี่ย
จดทะเบียนสมรสกันนะอยู่กินด้วยกันแล้วก็มีลูกสาวคือน้องเปียโน
แต่แยกกันอยู่สองปีได้แล้วเพราะว่ามีปัญหากัน
เธอตัดสินใจมาหางานทำอยู่ที่นนทบุรี
ที่ผ่านมาก็เห็นว่ารณชัยสามีเขาก็รักลูกสาวดีนะไม่เคยทำร้ายลูก
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าเนื่องจากสามีเนี่ยไปเสพยาเสพติดแน่
แล้วก็มีอาการทางจิตประสาทอยู่ด้วย ยอมรับว่าเสียใจมาก
ที่ต้องเสียลูกสาววัยสามขวบไปเพราะน้องเปียโนเป็นเด็กน่ารัก
เป็นเด็กฉลาดเป็นที่รักของทุกคน
ถ้าเจอหน้านายรณชัยก็อยากจะถามเหลือเกินว่าทำไมต้องทำกับลูกแบบนี้ ทำไมทำกับลูกแบบนี้ก็ไม่รู้ลูกเขาก็รักรักลูก ลูกรักพ่อพ่อเจมส์พ่อเจมส์แต่เขาก็ไม่เคยเห็นใจลูกทำไมเขาโหดเหี้ยมแบบนี้
ทุกวันนี้หนูยังถือเสื้อไปไหนมาไหนหนูก็ถือเสื้อเขาไป

ส่วน งานศพของน้องเปียโนนะครับวันนี้ทางครอบครัวรับศพมา
ตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ ที่บ้านบอกจะสวดศพสองคืนด้วยกัน
ชาปนกิจเสาร์ที่จะถึงนี้เจ็ดมกราคมนะครับ
คือที่แรกเนี่ยทางครอบครัวบอกว่าจะยังไม่เผาศพน้องเปียโน
กว่าจะจับตัวคนก่อเหตุก็คือพ่อของเด็กได้
แต่วันนี้ได้รับแจ้งจากตำรวจว่าได้ตัวแล้วนะครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าจะชาปนกิจวันเสาร์ที่จะถึงนี้เจ็ดมกราคมนะครับ
ส่วนที่ โรงศพของ น้อง คุณย่า นะครอบครัวก็ เอาขนมเอานมเปรี้ยว อืม ไหนไหน ห้องใครไหนห้องไหนอันไหน อื ม
เอาแอปเปิ้ลที่น้องชอบทานเนี่ยมาวางเอาไว้ให้
นี่ชาวบ้านก็มาแสดงความเสียใจกันนะครับตั้งศพอยู่ที่บ้านนะครับ
เราได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของนายรณชัยหรือว่านายเจมส์นะฮะ
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุนะครับแล้วก็ช่วยออกตามหาน้องเปียโน
จนไปเจอศพน้องเปียโนคนแรกนี่ฮะเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ
หลังจากที่ย่าของน้องเปียโนมาขอความช่วยเหลือให้ช่วยตามหาหลานสาวเนี่ย
ทุกคนก็ช่วยกันตามหา ซึ่งตอนนั้นยังเชื่อว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่
จนกระทั่งไปเจอเนี่ยน้องเสียชีวิตแล้วแล้วมีเสื้อสีขาวคลุมอยู่
น่าจะเป็นเสื้อของพ่อของเด็กนั่นแหละ แล้วก่อนที่จะเจอศพสุนัขที่ชื่อเจ้ากะทิเนี่ย
มันไปเดินดมอยู่แถวที่ศพน้องเปียโนถูกทิ้งเอาไว้นี่ฮะเจ้ากะทินะฮะ
เธอก็เลยเดินเข้าไปดูก็เจอน้องเปียโนนอนอยู่ที่ร่องของไร่มันสำปะหลัง
พอไปจับดูเด็กก็เสียชีวิตแล้ว
ญาติของนายรณชัยบอกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะฮะ

นายรณชัยเนี่ยเคยเขียนจดหมายเอาไว้นะด้วยลายมือตัวเอง
ลักษณะขู่ฆ่ายกครัว
คนที่เคยไปเจอจดหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นน้องชายของนายรณชัย
นะอายุสิบหกปีนะครับ
บอกว่าในจดหมายที่นายรณชัยเขียนด้วยลายมือเนี่ยจะจะฆ่ายกครัวเนี่ย
มีรายชื่อคนอยู่หลายคน
ซึ่งมีชื่อของลูกสาวตัวเองคือน้องเปียโนอยู่ด้วย
พอเข้าไปเจอเขาก็เลยเผาจดหมายฉบับนี้ทิ้ง
ตำรวจไปเก็บหลักฐานเนี่ยที่ป่ายูคาลิปตัสนะครับ
ห่างจากบ้านไปทางด้านหลังบ้านยี่สิบกว่าเมตรเนี่ย
ไปเจอถังเนี่ยฝังอยู่ด้วยนะฮะ

ซึ่งแม่ของน้องเปียโนอดีตภรรยาของนายรณชัยบอกว่า
เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่นายรณชัยเนี่ยเตรียมเอาไว้
กะว่าจะเอาไว้ก่อเหตุฆ่ายกครัว
นี่เห็นไหมฮะโอ้โห
แล้วไม่น่าเชื่อวันนี้เนี่ยหนึ่งในรายชื่อที่นายรณชัยเขียนเอาไว้มีชื่อของลูกสาวตัวเองเนี่ย

ก็กำลังรอตัวจากทาง

ช่วงไม่เกินเที่ยงคืนวันนี้นะฮะ
นี่ตอนที่ไปคุมตัวจากชนบุรีนะครับ

และกำลังเดินทางมาที่สอนอลาดยาวที่จังหวัดนครสวรรค์ท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ดูทรงดูทรงจากคำให้การของรณชัยแล้วอะค่ะ
ผีที่ว่าเนี่ยมันผียาบ้ามั้งคะ
คือย่าของเด็กเนี่ยแม่ของนายรณชัยบอกลูกชายก็หลายอย่างเหลือเกิน
มีอาการทางจิตประสาทดื่มเหล้าเสพกัญชา
เคี้ยวใบกระท่อม เสพยาเส้น ไม่รู้ยาบ้งยาบ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้
ทุกผู้ชมครับเรื่องจดหมายขู่ฆ่ายกครัวที่นายรณชัยเขียนเอาไว้เนี่ย
ย่าของน้องเปียโน แล้วก็แม่ของน้องเปียโน บอกรายละเอียดอย่างนี้นะฮะ
มีน้องชายนายรณชัยนะครับอายุสิบหกปีเคยไปเจอนะครับ
นายรณชัยเขียนด้วยลายมือเอาไว้ในข้อความเขียนชื่อคนในครอบครัว
หนึ่งในนั้นมีชื่อน้องเปียโนนะแล้วก็มีชื่อคนอื่นอีก
และมีชื่อ ไฮ เขียนชื่อคุณฮายเอาไว้
คุณฮายนี่คือ เราก็ถามว่าคุณฮายไหน
ญาติของนายรณชัยบอกว่าก็คือคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เราก็ถามว่าเอาแล้วมาเกี่ยวข้องอะไรยังไง นั่นน่ะสิ
คือคุณอภพรก็คนนครสวรรค์น้องเปียโนอยู่นครสวรรค์อยู่แล้วใช่ไหม
คนในครอบครัวบอกว่า น้องสาวของคุณฮายอาภาพร
ชื่อคุณแหวด เป็นคนรับอุปการะน้องเปียโน
เราไม่รู้ว่าไปเจอเจอกันแบบไหนอะไรยังไงนะ
แต่น้องเปียโนเนี่ยน้องสาวของคุณฮายอาภาพรเนี่ย
เขารับอุปการะอยู่แล้วก็รู้จักดีรู้จักกับครอบครัวของน้องเปียโน

นะ นายรณชัยเนี่ยเขาเคยมีปัญหาเรื่องการเสพยาเสพติดมาก่อน

คุณแหวดแล้วก็คุณฮายอาภาพรเนี่ยก็เคยเตือนหลายครั้ง

เราถามไปยังคุณฮายคุณฮายวันนี้ก็ติดภารกิจนะครับ
ไปทำบุญอยู่แถวภาคเหนือเลยยังไม่สะดวก
ที่จะให้ข้อมูลหรือว่าให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับ แต่ใน เฟซบุ๊ก ของคุณแหวด
ออนอนงนครสวรรค์น้องสาวคุณฮายอาภาพรนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
วันนี้ได้โพสต์แสดงความอาลัยเกี่ยวกับเรื่องการจากไปของน้องเปียโน
บอกว่าหนูจะอยู่ในใจน้อยตลอดไปนะลูกน้อยรักหนูนะ
หมาของน้อย อยู่ด้วยกันตั้งแต่พูดไม่ได้จนพูดเก่งหนูเป็นเด็กน่ารัก
ใครเห็นใครก็เอ็นดู แล้วมีคลิปที่โพสต์เอาไว้ด้วยนะครับ
วันที่น้องสาวคุณฮายอาภาพรมาส่งน้องเปียโนที่บ้าน
เขาจะอุปการะคอยเลี้ยงดูคอยพาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่
นี่ยี่สิบสามธันวาคมนะฮะ น้องเปียโนนั่งอยู่ในรถ
เนี่ยกำลังช่างพูดช่างจาเลยค่ะ กำลังน่ารักเลย
เอาที่เหลือเดี๋ยวรอนะฮะ ก็คือผู้ต้องหาถูกส่งตัวกลับมาที่ท้องที่เกิดเหตุ
คือสพลาดยาวที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ทางสพลาดยาวก็จะได้ดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป ค่ะ